กัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิสาและคุณชนะค่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับส่งข้อความมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ในประเด็นในเรื่องของการบอกวิธี

อะไรยังไงก็ได้ในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ในแบบฉบับของคุณผู้ชม

ใครที่คิดออกแล้วแต่ไม่รู้จะส่งมายังไง

แฟนรายการประจำของเราคุณนพชัยนี่ทักทาย

ส่วนวันนี้เรามีหลากหลายเรื่องราวไปเริ่มกันที่
เรื่องของความคืบหน้าคดีน้องชมพู่กันก่อน
เชื่อว่าคุณผู้ชมจับตารอคอยวันนี้เก้ามิถุนายน
เขาบอกว่าจะเปิดตัวทีมทนายของแม่น้องชมพู่
แล้วก็เป็นไปตามที่หลายคนเฝ้ารอนะคะสิบเอ็ดโมง
ที่ผ่านมาค่ะที่โรงแรมมุกดาวิวนะคะ
ที่จังหวัดมุกดาหารมีการแถลงข่าวเปิดตัวแล้วคุณผู้ชม
ไปดูว่าทีมทนายเนี่ยคือใครกันบ้าง
คุณผู้ชมค่ะทนายความของฝั่งคุณแม่สาวิตรีวงศรีชา

ปรากฏตัวพร้อมกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลยล่ะค่ะ
ซึ่งบอกว่าทนายที่จะมาช่วยเป็นทีมที่ปรึกษาให้แก่แม่น้องชมพู่เนี่ย
จะมีสี่คนนำโดยทนายวินัยชุมสวัสดิ์เป็นหัวหน้าทีมค่ะครับ
นายวินัยเนี่ยบอกว่าคดีนี้มีความชัดเจนอย่างแน่นอนแล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะชนะคดีจากฝั่งทนายตั้มด้วยเหมือนกัน
ครับที่ถามว่าแล้วแนวทางการทำงานของทีมทนายคืออะไร
นายบอกว่าจะคอยดูแลให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคอยดูเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว
และทนายบอกด้วยนะว่ามั่นใจในการรวบรวมหลักฐานต่าง
ของการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะคะครับอะและนอกจากนี้นะครับ
ทนายวินัยยังชวนให้โฟกัสการออกหมายจับที่คิดว่าศาลเนี่ย
มีพยานหลักฐานตามสมควรและน่าเชื่อถือว่าใครนะ
เป็นผู้กระทำความผิดจึงมีการออกหมายจับนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ที่มาร่วมแถลงข่าววันนี้ให้สัมภาษณ์เลยนะบอกมั่นใจว่าลุงพลเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้แน่นอนเพราะว่าจากการลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างชี้ชัด
ทำให้ทางทีมทนายเนี่ยมั่นใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ
แล้วก็เชื่อมั่นในการทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าไม่เคยมีประวัติจับแพ้
เพราะฉะนั้นจับถูกคนแน่นอนแต่ว่ายังไงความคืบหน้า
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งแล้วก็มีรายงานความคืบหน้าให้ได้ติดตามเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับก็พาลุงพลป้าแตนมาที่วัดท่ากระบือตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
มาที่นี่นะมากราบไหว้พระไพโรธพุทธาจารย์องค์ใหญ่ หรือว่าหลวงพ่อรุ่งแน่คนแถวนั้นเขารู้จักกันดีนะครับ
ลุงพลเองก็ก้มลงกราบไปอยู่พักนึงนะหลายคนก็สงสัยอธิษฐานอะไรตรงเนี้ยลุงพลไม่ได้บอกนะครับ
แต่เรื่องของพุทธคุณของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยตรงนี้หลายๆคนรู้จักกันดีจะโดดเด่นในด้านปกป้องคุ้มครองพยานอันตรายโรคภัยไข้เจ็บครับคุณชิสาครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก่อนจะออกจากวัดเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อพบกับนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะ กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเย็น
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมให้ตรวจสอบ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นเท็จ เออ
เพื่อที่จะให้ออกหมายจับลุงพลและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อเป็นการกันแกล้งลุงพลให้ได้รับความอับอายจากการควบคุมตัวที่เกินกว่าเหตุนะคะ

เอางี้ละกันคุณผู้ชมใครที่ติดตามคดีนี้อยู่เนี่ยติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีก็ทุกช่วงข่าวนะ
ก็จะมี เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับคดีนี้ให้ได้ติดตามกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเรื่องนี้ก็อยู่ในชั้นสอบสวนนะคะเดี๋ยวรอดูอายการจะพิจารณาอย่างไร
ข้นแน่นอนแต่วันนี้เรื่องราวของเรายังไม่หมดนะ
ยังแต่ช่วงนี้เราจะพักกันแค่ครู่เดียวนะครับช่วงหน้าคุณจะได้เจอกับอะไร
นี่เลยฮะบอกเลยว่าต้องดูเอาไว้ ผู้ชายมาสแบนอย่างเรา
ไปดูคนคนนี้เขามีเคล็ดลับอะไรดี
เอ๊ะมีเมียตั้งยี่สิบคนแล้วเขาบอกว่าเคล็ดลับของเขานะบอกเลยว่าสะกิดปุ๊บติดปั๊บ
โอ้โหเครื่องนี่ดีสตาร์ทปุ๊บมาปั๊บเลย
ลับคืออะไรมาตามต่อกันแบบชัด
หลายคนส่งกันมาแล้วนะวิธีในการป้องกันโควิดในแบบฉบับของคุณผู้ชม
อย่างเช่นบางคนบอกว่าโอ้ถ้าเจอโควิดง่ายแกล้งตายไปเลย

ยังไงนี่ไงวิธีนี้ใส่หน้ากาก

ล้างมือทำความสะอาดนะอยู่ห่างคนหน่อยและอย่างที่สามที่ฮิตมากตอนนี้
ฉีดวัคซีนถูกต้องครับแล้วตอนนี้มีข่าวดีแล้วนะ
เขาปลดล็อกในเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วนะ
ก็บอกว่ามีการออกประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยนะว่า
ให้โรงพยาบาลเอกชนนะคะ
หรือว่าบริษัทเอกชนรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
สามารถจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนได้แล้วนะคะ
ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ

เผยแพร่ประกาศศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
เรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ลงนามโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โดยในประกาศนี้มีใจความสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ
ก็คือให้มีการจัดหาวัคซีนโควิดสิบเก้าที่มีคุณภาพให้แก่ประชาชน
โดยอย่างน้อยให้ครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชากรนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็คือประมาณสักห้าสิบล้านคนขึ้นไปนะคะ
แล้วก็ให้กรมควบคุมโรคองค์การเพศรัชกรรม
สถาบันวัคซีนแห่งชาติสภากาชาติไทยราชวิทยาลัยจุฬาพร
หรือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจ
ในการให้บริการทางการแพทย์หรือสาธารณสุขร่วมมือกัน
จัดหาและดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการสั่งการนำเข้าวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าให้นำมาอย่างเร่งด่วน
แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายกฎหรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง
ตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงานนั้นด้วย
แล้วก็ให้สถานพยาบาลเอกชนและภาคเอกชนนะครับ
ให้จัดหาหรือว่าขอรับการสนับสนุนวัคซีนโควิด สิบเก้า
จากหน่วยงานต่างของทางภาครัฐนะครับ
อยู่ภายใต้กฎหมายกฎระเบียบหรือหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อนำมาให้บริการประชาชนหรือว่าบุคลากรในความดูแลได้

และต้องพิจารณากำหนดราคาวัคซีน
และให้บริการที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสม
เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนต่อไปนะครับ
ถ้าหากจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดหาวัคซีน

ก็ต้องเป็นไปตามระเบียบหรือข้อกำหนด
ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็คือที่เกี่ยวกับกรมควบคุมโรคองค์การเพศรัชกรรม

ก็คือทำให้ถูกต้องตามเงื่อนไข
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือทางออยเองก็ต้องเร่งดำเนินการ
เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายบริษัท
หลายยี่ห้อนั่นแหละที่รอขึ้นทะเบียนอยู่เหมือนกัน

หรือว่าหน่วยงานต่างจะเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายมากขึ้น

โอกาสที่ประชาชนจะได้รับวัคซีนก็มีมากขึ้นด้วย ครับ

ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้หลายคนสบายใจ

เรื่องของวัคซีนนะครับมีความกังวลต่างในเรื่องของ
ผลกระทบนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปศึกษากันให้ดีแล้วกัน
แต่บางคนบอกว่าไอ้ที่กลัวกลัว
กลัวกลัวจริงเนี่ยนะครับมันคืออะไรคะ?
ไม่ใช่เรื่องของเอฟเฟคจากวัคซีน
แต่เป็นเรื่องของเข็ม
แค่เห็นเข็มก็กลัวแล้ว

เอ้าแต่มันเจ็บจี๊ดน่าจะบอกให้เอาไปดูอาการของคนกลัวเข็มหน่อยฮะ
เออให้อย่ามอง โทษคร

คนนี้ครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
แกไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนก้าเข็มแรกที่โรงพยาบาลพญาไทย
ก็เป็นหนึ่งในคนที่กลัวเข็มเนี่ยตอนที่จะฉีดได้ยังไง
ต้องมีคนคอยจับมือนี่สะดุ้งตลอดเลย
จับมือให้กำลังใจนี่แกพูดพูดไปคือเหมือนชวนแกคุยอะ
คุยไปคุยมาคุยไม่เป็นภาษาเพราะอะไรระแวง
เดี๋ยวจะฉีดเดี๋ยวจะฉีดจะฉีดไม่ฉีดคือแกระแวงตั้งแต่ตอนที่เอาแอลกอฮอลเช็ดหัวไหล่
มันจะเย็นเย็นวาบนิดนึง โอ้โหเรียกได้ว่าขนแขน stand up
เอาไปดูวินาทีที่โดนฉีดหน่อยครับ
มองดิไทยอย่ามอง ไทยเออไทยอย่ามอง นั่งปกติดีกว่าค่ะ พี่ไทยนั่งพิง เลย โทษครับ นั่งคุยกับ
ผมนี่ก่อนงั้น เช็ดแอลกอฮอล์นะอย่าแอบเอาเข็มมาปัก
ต่อรองจังเลยนะ ผมไม่ได้ฉีดยามาประมาณห้าสิบสามปี

ทีเนี้ยไอ้คนที่เคย
ผมไม่ได้ฉีดยามาประมาณห้าสิบสามปี

ต่อให้มีคนชวนคุยแต่ก็รู้แหละว่าเดี๋ยวโดนจิ้ม
ไลท์เลย ไม่รู้สึกเลยพี่ไทย เฮ้ย

เราไม่ได้อยากจะมาบูลลี่พี่ไทยนะ
หรือว่าอยากจะมาแซวมาหยอกอะไรแบบนั้น
คือเราอยากจะบอกว่าคนที่กลัวเข็มอย่างพี่ไทยก็มี
ใช่แล้วฟิลลิ่งจะเป็นแบบนั้นเลยอะ
เวลายามันเข้าสู่เส้นเลือดเข้าสู่กล้ามเนื้อ
มันจะค่อยปวดค่อยเจ็บมาก

ให้ดูเนี่ยให้กำลังใจกันนะไม่ใช่ว่าคุณดูข่าวนี้เห็นพี่ไทยแกร้องโอดโอยไม่กล้าไปฉีด

คือพยาบาลเอาจริงส่วนใหญ่เขามือเบา
อันนั้นเป็นทักษะที่คุณพยาบาลเขาต้องทำให้เราอย่างดีอยู่แล้ว

เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่นะคะ

ฮีโร่ของคนไทยก็ต้องร่างกายแข็งแรง
ฉีดวัคซีนก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน

ถามพี่ไทยพี่ไทยโอเคนะสบายดีนะพี่ไทยบอกสบายดี

ยังไงก็ตามก็เป็นอีกหนึ่งคน

ไปดูบรรยากาศที่อื่นอีกไหมคุณชนะ

เขาก็จัดให้ฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย
คุณพี่ท่านนี้บอกขอสู้ด้วยธรรมะค่ะ
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ

ต้องยกไม้ยกมือแล้วบอกสาธุเก้าเก้าละมั้ง
คือสาธุขั้นสุดเลยค่ะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวัดที่มีในสากลโลกนี้
ให้มาช่วยดนบันดาลให้หายจากการเจ็บป่วยจากการฉีดวัคซีนหน่อย
แต่เข้าใจแหละแต่ละคนมีวิธีความมีกลัวคือต่างกันแล้วก็มีวิธีป้องกันตัวเองต่างกัน
ครับบางคนสวดมนต์บางคนสวดหายใจอะไรก็ว่ากันไปเออ
แต่จริงแล้วเขาก็มีเหตุผลในการพนมมือแก้ความกลัวนะ
เพราะอะไรฟังพี่เขาบอกเลยค่ะ
พอดีผมมีเรื่องแน่นหน้าอกอยู่
ที่ว่าอาการยังไม่คงที่ แต่เราก็ จำเป็นว่าเออเพื่อ ตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อสังคม นี่ อ้าว

น่าชื่นชมต่อให้มีอาการอะไรที่ตัวเองกังวล

แล้วมันช่วยหยุดยั้งการแพร่เชื้อได้
หรือช่วยลดความรุนแรงของโรคได้เนี่ย
พี่เขาก็ยอมทำสวดมนต์สู้เลย
สาธุเก้าเก้าแต่บอกแบบนี้
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราเอาในมุมที่แบบว่า
เอาจริงเราก็เห็นใจกับหลายคน
คือบางคนสมมุติว่ามีเรื่องของเอฟเฟค
ผมก็ไม่อยากให้เขาเครียดจริงแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้กับ
บางคนที่ได้รับเอฟเฟคในเรื่องของการฉีดวัคซีน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปฉีดนะบอกแบบนี้
ดูแลตัวเองแล้วก็ปรึกษาแพทย์ก่อน

ใช่ร่างกายเรามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่าถูกต้องนะคะยังไงก็ตามเนี่ย
คุณผู้ชมเพื่อการให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด
เราก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลสุขภาพกันให้แข็งแรงนะ

จากฉีดวัคซีนแล้วก็คือเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนักแสดงลิเกหรือครูอาจารย์ก็แล้วแต่
รวมไปถึงเจ้าของธุรกิจร้านไอศครีมชื่อดัง
ไอเบอรี่ ไอเบอรี่สาขานี้อยู่เชียงใหม่นะคะ
ไอเบอรี่กาเดนนี่ไงนี่ไง
เห็นสัญลักษณ์แบบนี้รู้เลยนะร้านของพี่โน๊ตนั่นเอง
ตอนนี้บอกว่าไม่ไหวจริงต้องปิดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่พี่โน๊ตบอกว่าพยายามยื้อมาตลอดสองปี
ตั้งแต่มีโควิดรอบแรกนะในที่สุดไปต่อไม่ไหวค่ะ
พี่โน๊ตก็เลยโพสต์ข้อความผ่านเพจเดี่ยวค่ะ
โพสต์เมื่อวานนี้นะบอกว่าประกาศปิดร้านไอเบอรี่กาเดนเชียงใหม่
ร้านไอศครีมที่เปิดมานานกว่าสิบสามปี
เพราะตอนนี้เจอกับโควิดทำให้ลูกค้าไม่มีใช่ไหม
ร้านไอศครีมที่เคยมีคนคึกคักก็ต้องกลายเป็นร้าน

เพราะว่าเดิมเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นลูกค้าชาวต่างชาติ
อย่างจีนเกาหลียุโรป
พอลูกค้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่มี
คนไทยในพื้นที่ก็ประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เยอะ

จริงแต่ถ้าจะให้อ่านก็เป็นชั่วโมงนะ
เอางี้ละกันผมรวบยอดมา
คือใจความของโพสต์ของพี่โน๊ตเนี่ยเขียนเอาไว้นะฮะ
แกบอกว่าเรื่องของประวัติในการตั้งร้านไอศครีมร้านนี้
เขาก็พูดถึงในวันแรกนะที่มีพนักงานเพียงแค่สิบคน
แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขยายขึ้นเรื่อยมาจนเดินทางมาถึงวันนี้
หลายสิบคนนะซึ่งพี่โน๊ตบอกนะว่าตั้งแต่
ทางรัฐเนี่ยประกาศให้ร้านปิดไม่ให้บริการใช่ไหม
แต่พี่โน๊ตเองยังต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานตามปกติ

แต่จนวันนี้มันไม่ไหวแล้วจริงนะคะก็เลยจะต้องปิดก่อน
ก็เห็นใจจริงนะคือมันก็มีโมเมนต์ซึ้งของพี่โน๊ตแกนะครับ
เขาบอกว่าทุกคนเองเนี่ยก็ต้องแยกย้ายนะไปตามทางของแต่ละคนกันไป
บอกเลยว่าจำใจลาจริงแล้วก็คงเหลือไว้เพียงความทรงจำดี
แกก็ทิ้งท้ายโพสต์นะว่าขอให้บุญรักษาทุกท่านนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อก่อนบรรยากาศก็จะคึกคักวันนี้ก็จะเป็นเงียบเหงาแบบนี้
หลายคนเห็นภาพเห็นข้อความที่พี่โน๊ตโพสต์แล้วเนี่ย
ก็มาแสดงความคิดเห็นมารำลึกถึงความทรงจำที่บางคนก็เคยไปร้านที่ฉันเองก็เคยไป
ครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นน่ารักมากเนี่ย
ได้ไปถ่ายกับสัญลักษณ์แลนด์มาร์คของพี่โน๊ตแบบนี้เราก็รู้สึกปลื้มเนาะ
พี่เขาเป็นคนดังเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งพอเราไปถึงที่เราก็รู้สึกดีใจ
เขาว่ากันว่าไปเชียงใหม่ต้องไปกินน้ำพริกหนุ่ม
พอกินน้ำพริกหนุ่มเสร็จคุณต้องมาถ่ายรูปที่นี่
ทีนี้คุณผู้ชมถามว่าแล้วตุ๊กตาตุ๊กตุ๋นตัวที่ประดับที่เป็นสัญลักษณ์ของร้านที่ไปไหนล่ะ

ตอนนี้หนุ่มกล้องห้วยไร่
บอกขออาสาจะดูแลตุ๊กตาใส่แว่นสีฟ้าตัวนี้
ไปตั้งไว้ที่ร้านกาแฟของคุณก้อง
ชื่อร้านว่าอีลีน่าคาเฟ่

แต่ว่าพี่ก้องพี่โน๊ตเนี่ยเขาสนิทกัน
เขาออกเพลงอะไรเหรอออกเทป

เดี๋ยวนี้เขาออกซิงเกิ้ล

บอกไว้ก่อนไว้เป็นความรู้หลายคนไม่ทราบนะ

เขาบอกว่าเป็นสาขาเดียวสาขาแรกนะครับที่มีทั้งหมดทั่วประเทศ
จริงก็ยี่สิบสามสาขาตอนนี้ลดไปหนึ่งสาขาก็คือที่เชียงใหม่ของพี่โน๊ตถูกไหม
ปัจจุบันก็เลยเหลืออยู่ ยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศซึ่งเขาก็ยังให้บริการอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าบางที่อาจจะไม่ได้นั่งทานที่ร้านเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูมาตรการของแต่ละสาขา
แต่ก็เอาล่ะถ้าคิดถึงพี่โน๊ตก็รอไปดูเดี่ยวเพราะพี่โน๊ตยังไม่ได้บอกว่าจะมีการยกเลิกเดี่ยว
ยังไงก็รอติดตามในเพจเดี่ยวของพี่โน๊ตกันได้เพราะว่าพี่โน๊ตก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง
เรียกได้ว่ามีอิทธิพลกับคนไทยสร้างความสุขให้กับคนไทยมากมายมาหลายโอกาสแล้ว

คุณผู้ชมฮะท่านชายหลายท่านต้องติดตามข่าว

มีคุณลุงท่านหนึ่งมาเผยเคล็ดลับบอกเลยนะครับว่า
ภรรยาสะกิดเมื่อไหร่พร้อมสตาร์ทติดทุกเมื่อ

แข็งแรงครับรู้เรื่องเลยครับ ขยันปึ๊กปึงปังมากครับ เดี๋ยว

คุณลุงท่านนี้ก็คือคุณลุงนันอายุหกสิบหกปี
เป็นชาวบ้านตะบนเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัย
แกบอกว่าแกมีสูตรยาสมุนไพรมาจากคนเท่าคนแก่กินมาตั้งแต่อายุสี่สิบปี

เช้าเม็ดเย็นเม็ด
โอ้โห ตกกลางคืน โอ้ยฟาดเรียบ แน่ถ้าว่าอย่างนั้น ลุงบอกว่ามันบำรุงร่างกายแข็งแรง เป็นไง
ผิวพันธุ์ดีกระชุ่มกระชวยโดดเด้งดึงดังจนภรรยาแตะตัวไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยผีทำไมอะ สะกิดนิดโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย

แม่คิดดูอายุแกหกสิบหกแล้วอะอะไรจะขนาดนั้นเรียกได้ว่าปี๊บเขาเนี่ยดัง
นี่ตำอย่างนี้เลยลุงก็บอกแกตำทุกวันเลย
ตำตำตำสูตรสูตรน้ำพริกนี่แหละค่ะ
ฉันอยากรู้เขาตำอะไร เห็นไหมเขาตำยาแบบนี้ทุกวันเลย
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมไอ้ที่ตำไอ้ที่ทำอยู่

ทำดีสิ่ง มัน
มันมามันมีมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่มาแล้วครับ
เขาบอกให้ตำผมก็ตำกินมาเรื่อย

แล้วผิว เนื้อตัวมันจะดูไม่เหมือนนี้
มันจะไม่ดูเหมือนจะไม่ค่อยแก่
แล้วจริงเปล่าคะที่บอกว่าภรรยาสะกิดไม่ได้เลย

ไม่ว่าตอนอะไรแล้วครับถ้ามันนั่นอะ
ตัดสิน
มันก็มีความรู้สึกมีความรู้สึกที่ว่า

โอ้โหชวนตำเลย
ตำตำยาให้มันบดให้มันได้ยาขึ้นมา

แต่คุณผู้ชมนอกจากที่ลุงบอกแล้วเนี่ยนะ
ลุงยังบอกอีกว่าเรื่องการยกของหนักเนี่ยสบาย
นะคือกำลังวางชามีเยอะไงแล้วถ้าถามถึงเรื่องในมุ้ง
อันนี้ดิฉันบอกตามที่ลุงยืนยัน ก็ต้องมีเตียงมีผ้าห่มมีหมอน

คือเรื่องของการทำการบ้าน เออเขาบอกว่า เนี่ยนะ สุดๆไปเลย เอ้าว่ามา ยังไง
ล่าสุดเพิ่งมีลูกเล็กสองขวบ กับภรรยาคนล่าสุดอายุสี่สิบหกปี โอ้ยสี่สิบหก เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วแกมีเมียกี่คนอะ
ต้องบอกเลยว่ามีถึงยี่สิบคน มีเมีย มากว่ายี่สิบคนแล้วคุณชนะ ฮะเมียยี่สิบ คน
โอ้โห คุณคะคุณรู้ไหมว่าสูตรยาเนี่ยมีอะไรบ้างช่วยบอกประชาชนชาวไทยที่อยากรู้หน่อย
จดเลยจดตามผมเลยนะใครอยากได้สูตรยาไปเขาบอกว่าเป็นส่วนประกอบจากสมุนไพรพื้นบ้านล้วน
มีอะไรบ้างหยิบปากกาแล้วนะ จดตามนะ อย่างแรก เถาบอระเพ็ดห้าขีด ค่ะ ค่ะ
มะขามเปียกเอาแบบเปรี้ยวเลยนะสองขีดครึ่ง อร่อยเลย
เขาบอกว่าที่สำคัญตอนโรยลงไปต้องกั้นหายใจด้วย

แบบ โรย โรย โรย
ถ้าเผลอหายใจนี่ทำไมไม่ผิดสูตรแย่เหรอฮะ
ถูกต้องมันจะไม่ตรงตามอัตราส่วน

ยัง ยังมีอีกเขาบอกว่าเคล็ดลับที่สำคัญคือน้ำผึ้งหกช้อนโต๊ะมีอะไรอีก
อันนี้คุณชนะชอบ ใช่ ชอบ อ้าวแล้วยังไงต่อ นะ ทำไงอะ
ตำคุกเขาแล้วเอาไปตากแดด นำมาปั้นเป็นลูกๆครับ
เหมือนยาลูกรอนอย่างนั้นเหรอยาโบราณที่เขาทานกัน
กลมเขาเรียกยาลูกกรใช่ไหมแต่ของคุณลุงเขาเรียกว่ายาปึงปัง
เรียกได้ว่ามาเป็นก้อนแบบนี้เป็นไง
อ๋อคือตำสดแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าเกิดตากทิ้งไว้นานหน่อยมันก็จะเป็นสีดำ
ดำทานไปเลยนะเอาทีนี้นอกจากข้อมูลที่ลุงบอกมาแล้ว
อีกด้านหนึ่งค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยคือดรนายแพทย์ปองพลวรปานิ
ออกมาบอกนะ คะว่า สมุนไพร ที่คุณลุงใช้ไม่ว่าจะ เป็นบอ ระเพ็ด น้ำ ผึ้ง น้ำผึ้งมะขาม เปียกเนี่ยสองมี มะขามเปียก สาม มีน้ำผึ้งสี่ น้ำ เกลือนะ ครับซึ่งสมุนไพรทั้ง สี่ชนิดน
ก็มีสรรพคุณบำรุงร่างกายดูแลผิวพันธุ์ถือเป็นยาอายุวัฒนะอยู่แล้วนะ
แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนั้นหรือไม่อย่างไรคุณหมอบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะสมุนไพรทั้งสี่ที่พูดไปนี้ไม่ได้มีสรรพคุณด้านนั้นเลย
อธิบายทางการแพทย์แบบสมัยปัจจุบันแบบนี้นะ
ถูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอะไรล่ะ มันกินแล้วมันอาจจะอร่อยมีพลังงานทำให้คุณลุงนั้นรู้สึกมีกำลังวังชา
ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าจะเป็นตำยายกของหนักก็ทำได้ไง
แต่ชอบนะลุงบอกลุงแกตำทุกวันเลยตำประจำ
คือบางคนถ้าไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้นะเอาจริงมีไว้ก็ดี
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมว่ามีเหลือเอาไว้ดีกว่าขาด
คุณหมายถึงเมียเหรอคะ หมายถึงสรรพคุณยา

เกิดมันขาดแคลนไปเราก็ยังมีสแปรเอาไว้ได้
เข้าใจได้เพราะฉะนั้นคุณรีบเลยทำตามลุงเลยนะคะ
เอ้าเรื่องของสามีภรรยาผมว่ามีมุมน่ารักเยอะแยะมากมาย
คุณสามีนะ ก็ชอบชักชวนคุณภรรยา ทำกิจกรรม
เอ้ามันก็ต้องอยู่ด้วยกันก็ต้องชวนกันทำกิจกรรมสิ
เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟน
ไปดูคู่นี้เขาเพิ่มกิจกรรมกันฮะ

ไป โอ้ย โอ้ย เอออะไรอาจารย์ที่รัก สักที

บ้าเหรอ

อะไรอะก็มาสักทีสักทีอันนี้มันก็ดึก ตอนแรก

ถูกยังไงคุณเล่าหน่อยสิยังไงล่ะ

ไอ้ที่บอกสักทีนี่คือให้ไปอาบน้ำสักทีเถอะ
เล่าให้ฟังคู่สามีภรรยาเขาเป็นแบบนี้

ได้ยินมาได้ยินมาคู่หนึ่ง
ก็เนี่ยสามีสามีชวนภรรยาเนี่ยไปอาบน้ำนี่แหละ
เธอเธอไปอาบน้ำด้วยกันเถอะ

ทีนี้ทำไงรู้ไหมคุณภรรยา
เปลี่ยนชุดนุ่งผ้าขนหนูแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำ

โอ้โหนี่เรียกว่าเปิดทาง
จะมาเมื่อไหร่ก็มานะ

ดีเรียกว่าให้ความร่วมมือกันนะคะ
ก็เป็นความสมันสามัคคีกันในครอบครัว
เราเล่าให้ฟังคนบอก

คุณพ่อกับคุณแม่เขาตกลงกันแล้ว

เพื่อที่จะให้มีทายาทสืบต่อไป
คุณต้องไปดูคุณแม่ชาวแอฟริกาใต้ท่านนี้นะคะ
เรียกได้ว่าคุณแม่แข็งแรงมากคุณชนะ
สามารถตั้งท้องลูกแฝด

แต่นี่คือตั้งท้องลูกแฝดสิบคนค่ะคุณผู้ชม

โอ้โหนั่นท้องคนหรือลูกบอลลูน

เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าไม่เคยจะได้เห็น

นางโกซิมีซิโทอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ให้กำเนิดทารกแฝด

เกิดที่โรงพยาบาลในกรุงพิโตเรียค่ะ

คุณหมอเนี่ยบอกว่าทารกแฝดนี่นะคะ
ทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นเพศชายเจ็ดคน

แต่ยังไม่มีการเปิดเผยภาพถ่าย

สุขภาพเป็นยังไงบ้างแต่ละคนนะ

เป็นการคลอดก่อนกำหนด
คลอดช่วง๒๙สัปดาห์เท่านั้น
จริงแล้วต้องเกือบสี่สิบสัปดาห์น่ะ

ก็เผยบทสัมภาษณ์ของคุณแม่รายนี้มาด้วยนะ

กับสามีเนี่ยมีลูกแฝดกันสองคนอยู่แล้ว

แต่พอเอ็กซาเรย์ดูก็พบว่ามีแปด

พอคลอดจริงกลับออกมาสิบ
เฮ้ยมันเข้าทวีคูณขึ้นมาเรื่อยเหรอ

ล่าสุดผู้ว่าราชการกรุงพริโตเรียนะครับ

เธออาศัยอยู่ในเมืองเทมบิซ่า

เรื่องนี้ว่ามันจริงยังไงกันแน่

ตอนนี้เนี่ยกินเนสบุ๊ก

กินเนสบุ๊คกินเนสบุ๊คเวิลเรคคอร์ด
คอร์ดคือระดับประเทศระดับโลกเลย

แปดสิบคนไม่ธรรมดาเห็นไหม

ยิ่งใหญ่นี้แล้วจะพาคุณชนะและคุณผู้ชม
ไปดูความใหญ่
ของช้างฝูงนี้

ช้างตัวเป็นตัวจริงเลยนะ
แต่ช้างนอนแล้วไม่ใช่นอนตัวเดียวไงเออนอนกันเป็นฝูง โอ้โห
ที่ที่ฉันใช้คำว่าตัวและฝูงต้องบอกว่ามันคือช้างป่า จริง
เออมันคือช้างป่าแล้วถามว่าทำไมมันนอนแบบนี้ล่ะ
เราได้ข้อมูลนะคะมาจากทางสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี
คือสถานีช่องนี้เขาใช้โดรนในการถ่ายเลย
ก็เลยเห็นภาพมุมสูงแบบนี้คือช้างมันเหนื่อยจากการที่เดิน
ต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะ
ก็เลยหลับแบบเนี้ยแต่จะมีสามสี่ตัวนะ
ที่ผลัดกันลุกขึ้นมาเฝ้ายามตัวอื่นอื่นด้วยอะ โอ้เห็นไหม โอ้เหรอ
แล้วตอนนี้นะสื่อต่างของจีนรวมถึงสื่อทั่วโลกก็เลยส่งโดรนมาเก็บภาพบรรยากาศของมันนะ
เป็นการเก็บภาพการเดินทางไกลของช้างหลังจากที่มันเนี่ยนะเดินหลงออกจากป่า
ในเขตอนุรักษ์มณฑลยูนนานเป็นระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตรครับรายงานข่าวบอกด้วยนะว่า
เรื่องช้างป่าฝูงนี้ติดเทรนด์ของเว็บไซต์เวยปัวมาหลายวันแล้วด้วยคือหลายคนก็คงติดตามวิถีชีวิตมันแหละว่ามันจะไปไหนยังไงต่อ
แล้วคนดูก็นับร้อยล้านวิวอะสองสามร้อยล้านวิวแล้วอะ สองร้อยล้านวิวนี่ไม่ธรรมดา
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ช้างมาเดินผ่านเขตชุมชนในเมืองคุณหมิงเพื่อเข้าไปหาอาหารกินโดยไม่มีชาวบ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงได้รับบาดเจ็บนะ
แต่ว่า พืชผลทางการเกษตรถูกกินและเหยียบย่ำรวมแล้วเสียหายไปก็กว่าสามสิบล้านบาทนะ ค่ะ
จนถึงตอนนี้พอได้โอกาสเหมาะเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามนะเอาอาหารไปล่อมัน
ให้มันเดินกลับสู่เส้นทางเพื่อไปยังผืนป่าภูเขาที่มันจากมา ก็ต้องเห็นใจมันนะช้างป่า
ใช่ไหม ที่ไหนมันพอมีอาหารเนี่ยมันกินมันก็ไปนะคะบางทีก็อาจจะไปรุกล้ำ
พื้นที่ทำกินของชาวบ้านบ้างยิ่งเป็นช้างป่าเนี่ยคนไม่รู้ใจไงใช่
ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันจะมาอารมณ์ไหนก็ต้องหนีไว้ก่อน คือเราเห็นกันเยอะนะ
แล้วก็เห็นเป็นคลิปด้วยก็มีเหมือนกันนะที่ช้างป่าเนี่ยมาทำร้ายชาวบ้าน
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีทั้งสองมุมนะคือคนเนี่ยอาจจะเข้าไปลุกล้ำในอนาเขตของมัน
อันนั้นก็มีส่วนหนึ่ง อันนั้นก็ส่วนหนึ่งขณะเดียวกันช้างเองเนี่ย
พอมันอยู่ในช่วงของฤดูแรงมันหาอาหารยากอาหารลำบาก
มันก็จะเดินทางมาหาอาหารก็ไปเจอกับพืชผลทางการเกษตรที่ผู้คน
เขาปลูกเอาไว้ ใช่ทำไมพูดเหมือนคุณเข้าใจช้างขนาดเนี้ย
คุณชนะคุณเคยไปอยู่ในฝูงช้างโขลงช้างเหรอคะ?
ผมเนี่ยนะครับศึกษาเรื่องพวกนี้ อ๋อคุณเป็นคนที่ชอบดูสารคดีสัตว์
ว่างไม่ได้ผมดูเรื่องของสารคดีตลอดเลย สารคดีสัตว์โลกน้อยน่ารักอะไรแบบนั้น
ส่วนตัวผมเป็นคนไร้สาระอยู่แล้วผมก็เลยต้องพยายามหาเรื่องที่มีสาระเข้ามาในตัวเองบ้าง
ขอบคุณมากเลยค่ะที่คุณแบ่งปันเรื่องราวที่มีสาระเกี่ยวกับช้างนะคะ
ทีนี้นอกจากเรื่องของช้างแล้วเราจะไปดูเรื่องราวของการเรียนออนไลน์
ดีครับ เออเพราะว่าช่วงนี้เรียนออนไลน์กันหลายคน
บางทีเนี่ยนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหม
แต่ช่วงนี้เรียนออนไลน์กันหลายที่เลยเหมือนกัน
ไปดูวิธีการสอนของคุณครูกันหน่อยเพราะว่าจะต้องสอนสนุกให้นักเรียนเข้าใจง่ายด้วย
จะสอนแบบไหนกันบ้างไปดูตัวอย่างค่ะ
นักเรียนดูตรงรากตรงนี้นะคะ ส่วนนี้เห็นไหม
บริเวณโคนที่มีขนาดใหญ่ลงมาเห็นไหมคะ
ปลายเนี่ยจะค่อยเล็กลงเรื่อยๆนะคะ
นี้เราเรียกว่ารากแก้วนะคะ
ต่อมามีส่วนนี้อ่า
ส่วนนี้นะคะที่ออกมาจากรากแก้วนะคะ
เราเรียกว่ารากแขนงนะคะ
เห็นไหมเห็นไหมมีรากเล็ก
นักเรียนชนะเข้าใจไหมนี่รากแก้ว
เห็นแล้วครับเป็นต้นกะเพราใช่ไหมครับ

เด็กชายชนะเคยทานไหมอะไรที่ทำจากกะเพรา
เคยทานครับ ผัดกะเพราครับ อะไรจ๊ะ โอเค
มากเลยแล้วเคยเห็นรากมันไหม
ไม่เคยเห็นครับ นี่ไงดูสิดูให้ชัด
มีรากแขนงและรากแก้วด้วยนี่

คุณครูอริยพรหรือครูเล็กค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์ประจำชั้นปสี่นะคะ
ของโรงเรียนภูบดินพิทยาลัยจังหวัดชุมพร

บางทีเราไปตลาดใช่ไหมเขาก็ตัดรากออกมาแล้วอะ

แล้วก็ต้องยอมรับคุณครูก็ทุ่มเท
อาจจะต้องไปดึงอยู่ที่บ้านมาเลยหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับว่ากันถึงเรื่องราวของความเชื่อกันบ้างดีกว่า
เรื่องของผีสางที่บางทีเราไม่สามารถพิสูจน์ได้
อย่างเช่นผีป๊อบ

เวลาหิวนี่ดิฉันเป็นปอบตลอดเลยค่ะ
เกลี้ยงเลยค่ะจนเพื่อนทักว่าปอบเข้าหรือเปล่าอย่างนี้เลย
นั่นก็คือทำกันแบบขำ

ผมหมายถึงเรื่องของความเชื่อที่บางทีไปสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น
ต้องอยู่อย่างยากลำบาก

แบบนั้นน่ะเดือดร้อนนะ จริงฮะเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับโอ้โหผู้สื่อข่าวของเราคนนี้ดังมาก
คุณติคุณติวันนี้อยู่ในสายกับเรานะครับเพราะว่าเขาลงไปพื้นที่นะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีที่บ้านป่ากุงกุมภาวะปี ไปพูดคุยกับเขากันหน่อยดีกว่านะครับ
ความขึ้นหน้าในเรื่องนี้หลังจากที่มีคนถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก
คุณติ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยฮะมันเป็นมายังไงฮะ
ก็คือเรื่องนี้นะครับก็คือทางคุณ
คุณพี่เอ่อผมขอเอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับผมก็คือคุณพี่สิรินภาเนี่ยเขา
ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบครับผมเพราะว่ามันมี
ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับคือเขามีอาการคล้ายเหมือนว่าเอ่อ
ถูกผีเข้าครับคนในหมู่บ้าน

เป็นผีปอบมาสิงซึ่งตอนนั้นอะก็

บอกกับพระว่าผีปอบเนี่ยมาจาก
คุณพี่สิรินภาครับผม เอา
ก็เลยร่ำลือกันในหมู่บ้านเลย
ครับทนทำให้ทางคุณพี่เนี่ยใช้
ชีวิตอะแบบยากลำบากมากมาสี่ห้าปีแล้ว

คุณติ ไอ้ที่ อะไรนะครับผม
ว่ายากลำบากเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ

แบบแบบไม่เป็นมิตรอะ
ครับผมแล้วก็ไม่อยากขายของให้

ถูกกล่าวหาเลยถูกไหมเขาว่า

กษาตัวอยู่กับพระที่วัดที่จังหวัด

คุณแม่เขาก็บอกว่าลูกเนี่ยมีอาการแบบ

ผมสู้แรงไม่ได้ อ๋อเหรอ

ผม เฮ้ย แล้วแล้วแล้วผู้

เคยเชิญอย่างเช่นหมอผีหรือว่า

พาครับพาพาไปหา
ครับพระซึ่งเป็นพระที่ปราบปอบ

มีการแบบสวดมนต์ทำ

ถูกผีเข้าจริงแล้วแต่

ทางเจ้าตัวเองเนี่ยเขาก็ไป

ผมซึ่งพระก็บอกว่าคุณพี่เนี่ย
ไม่ได้เป็นผีปอบแต่ผีปอบ

ผมอ๋อเหรอใช่ครับ
ย้ายที่ไปสิงได้ด้วยเหรอใช่ครับ

พี่เขาเลี้ยงไว้เป็นผีปอบแล้วพระ

ทำลาย คุณพี่เขาก็ทำทำตาม

อยู่ที่อุดรยาวเลยใช่ไหม?

ลงพื้นที่มาครับเดี๋ยว โอเค เรารอติดตาม เอาเอาเอาเอา

อยู่ต่างจังหวัดยาวนะเนี่ยครับ

คุณคุณตีนะคะคุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญ
โชว์คืนนี้ครับผม โอ้นิวโชว์นิวโชว์

กันไปแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมมา

คู่นี้หน่อยครับอ่าถ้าหากว่าใคร
ก็ตามที่เป็นชาวเน็ต

มีมมีมหรือคำหรือประโยคที่เขาเอาไว้แซว
กัน แต่ว่า งานนี้ ครับ แล้วถ้า เป็น หมา
คุณผู้ชมจะฮาจะสนุกสนานขนาด
ไหนกลับมาตามต่อแบบชัดได้

บัดข่าว แล้วถ้าเป็นหมาเด็ก ใครที่

มาฟังเรื่องราวขำจากคุณชนะกันดีกว่า

นี่มันลูกน้องชัดลูกน้องเขาปล่อยของใหม่มาไปดูกันฮะ
โอเค มาร์ตินครับ มาร์ตินพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ

อย่างเช่นคำว่าหมาล่ะ

ฮอทดอก

บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก

น้องเขาน่ารักสดใสแล้วก็ตอบมุกกันแบบนี้

รอดูอยู่ว่าพี่ชนะเล่นมุกอะไรเนี่ย

เหรอได้ เอาก็มันต้องมีต่อไง ต้องต่อยังไงอะ
อย่างแม่นะเขาก็ ถามว่า หมา เด็กหมา แก่เนาะ อ่าอ่าอ่า แม่เขา จะคอยถามต่อตลอด อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่

แล้วเขามาแล้วนะครับพี่เบิร์ตมุธมัติ
กับพี่กระเต็นว ราพร หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ ว ราพรค่ะ สวัสดีค่ะ มวนเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเตียงกบร้องอบอบกล่อมลำนา
ผักเม็ก ผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหิน ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมามีของกิน ฝนแล้งแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเหือด